รายงานสถานการณ์ภาพรวมกันก่อนนะคะเมื่อวานนี้
กระทรวงสาธารณสุขนะคะโดยศูนย์สบคค่ะมีการแถลงตัวเลขภาพรวม
สำหรับผู้ติดเชื้อรายใหม่เมื่อวานนี้ค่ะ
นี่คือผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้นค่ะ
รายทำให้ตอนนี้มียอดผู้ป่วยสะสมเป็นโรคโควิด สิบเก้า หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย
รักษาหายแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ราย
อยู่ระหว่างการรักษาตัวในโรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบแปด ราย
ในจำนวนนี้มีผู้ป่วยอาการหนัก ยี่สิบเจ็ด ราย

เมื่อวานนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มมาสองราย
เดี๋ยวเราขยายความกันนะคะว่าเป็นใคร
แล้วเขาไปจุดไหนอย่างไรมาบ้างนะคะ
เอาผู้ป่วยรายใหม่ก่อนคุณผู้ชมค่ะที่ไปพบหนึ่งร้อยสามสิบหกรายเนี่ย
ปรากฏว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก รายกระจายตัวอยู่ในนี่นะคะ สิบแปด จังหวัด
แล้วมาดู ห้า อันดับแรกสูงสุดอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
กระจุกตัวเยอะสุดนะคะแปดสิบราย
เชียงใหม่เก้ารายสมุทรประการเจ็ดราย
ภูเก็ตหกรายชนบุรีสามรายค่ะ
นี่นะคะเป็นยอดที่พบทีนี้
มาดูกันหน่อยนะคะว่า๑๓๖รายแบ่งเป็นกี่กลุ่มยังไงกันบ้าง
กรมควบคุมโรคบอกว่า หนึ่งร้อยสามสิบหก รายที่พบมาใหม่เนี่ยแบ่งเป็น สาม กลุ่มด้วยกันนะคะ
ก็คือกลุ่มแรกเป็นผู้ป่วยที่มีประวัติไปสัมผัสผู้ป่วยที่เกี่ยวข้องกับสถานที่เดิม
ที่พบผู้ป่วยก่อนหน้านี้ เจ็ดสิบเอ็ด รายได้แก่กลุ่มสนามมวย สอง ราย
กลุ่มสถานบันเทิงที่ทองหล่อสิบรายกลุ่มผู้สัมผัสกับผู้ป่วย
ที่มีรายงานมาแล้ว ห้าสิบเก้า รายค่ะ อันนี้กลุ่มแรก
ส่วนกลุ่มที่สองก็คือผู้ป่วยรายใหม่ ห้าสิบเก้า ราย เป็นกลุ่มที่เดินทางกลับจากพื้นที่เสี่ยง
ทั้งไทยแล้วก็ต่างชาติ ยี่สิบเอ็ด ราย อาศัยในสถานที่แออัด
ต้องไปใกล้ชิดกับคนจำนวนมากเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ สิบห้า ราย
กลุ่มบุคลากรทางการแพทย์สองรายแล้วก็มีทั้งที่ทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับผู้ป่วยโดยตรงและทางอ้อมนะคะ
รวมถึงกลุ่มที่ไปสถานที่แออัดสามรายเช่นตลาดนัดคอนเสิร์ตบ่อนไก่
กลุ่มที่สามค่ะคุณผู้ชมกลุ่มที่สามเป็นผู้ที่ได้รับผลยืนยันทางห้องปฏิบัติการ
ก็คือห้องแล็บว่าพบเชื้ออยู่แต่ตอนนี้อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคหกราย
สรุปตอนนี้พบผู้ป่วยสะสมนะคะในประเทศไทย หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ราย
แล้วก็เป็นครั้งแรกนะคะที่ตัวเลขเนี่ยไปแตะ หนึ่งพันห้าร้อย รายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยผู้เสียชีวิตสองรายผู้เสียชีวิตสองรายเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นผู้ชายอายุห้าสิบสี่ปีห้าสิบสี่ปีเนี่ยคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูประวัติเขาหน่อยค่ะ
คือขออนุญาตจริงผู้เสียชีวิตเนี่ยต้องลงลึกในรายละเอียดว่าเขาเนี่ยไทม์ไลน์ก่อนหน้านี้ไปไหนอย่างไรมาบ้าง
คนที่ฟังข่าวเราจะได้ระแวดระวังตัวแล้วก็กักตัวอยู่บ้านได้นะคะ
เอาล่ะผู้เสียชีวิตเป็นชายรายแรกอายุห้าสิบสี่เนี่ย มาดูไทม์ไลน์ค่ะ
ปรากฏว่า สิบสอง มีนาคมไปประเทศมาเลเซีย สิบสาม มีนาคมค่ะเดินทางกลับมาประเทศไทย
มีนาคมเริ่มมีอาการป่วย สิบหก มีนาคมรับเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลยะลา
มีนาคมทราบผลว่าตัวเองป่วยเป็นโรคโควิดสิบเก้า
มีนาคมเสียชีวิตนะคะแล้วเป็นผู้ป่วยรายแรกของประเทศไทยที่เสียชีวิต
ไม่มีโรคประจำตัว คือก่อนหน้านี้มีโรคประจำตัวเบาหวานความดันโลหิตสูงแล้วก็เสียชีวิตแล้วก็ตาย
ส่วนรายที่สองเมื่อวานนี้ที่เสียชีวิตนะคะเป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้หญิงอายุ ห้าสิบหก ปีมีอาการป่วยตั้งแต่ สิบแปด มีนาคม ยี่สิบ มีนาคมเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลเอกชนในกรุงเทพ
แพทย์วินิจฉัยตอนนั้นว่ามีอาการปอดอักเสบและ ยี่สิบเก้า มีนาคมก็เสียชีวิตนะคะ